เอามาดูความน่ารักของเหล่าสรรพสัตว์กันบ้างนะคะ
เราอาจจะคุ้นเคยเรื่องของลิงกับหมาบ้าง

แต่ว่าคราวนี้เป็นความน่ารักของลิงกับอะไร

นี่ลิงมันจะกินแมวหรือเปล่าครับ
ความรักเหมือนกับเป็นแม่กับลูกคือ
มีที่มามีเรื่องราวเราไปหาเจ้าของบ้านเลย
ไปถามว่าเอ๊ะทั้งลิงตัวนี้ทั้งแมวตัวนี้มันมีที่มากันยังไง
ไปที่ท่าสองยางจังหวัดตากค่ะ
ความรักของลิงกับแมวนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้ว
โดยเจ้าของก็คือคุณนพวัลกุลกิติเกต
เป็นเจ้าของร้านครัวท่าสองยางเล่าให้เราฟังค่ะ

ปังปังนี่คือลิงกังเพศเมียอายุประมาณสองปีนะคะ
ได้มาเพราะว่ามีชาวบ้านเขาไปพบเจ้าปังตอนเล็กที่วัด
แต่ว่าวัดเนี่ยไม่สะดวกที่จะดูแล

ได้ขึ้นทะเบียนขออนุญาตเลี้ยงตามระเบียบราชการเรียบร้อย
เอามาเลี้ยงที่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณ

แมวก็คลอดลูกออกมาชื่อน้องน้ำพึ่ง
น้องน้ำพึ่งเป็นแมวไทยเพศผู้อายุเกือบหนึ่งปีแล้วนะคะ
พอเจ้าปังเห็นลูกแมวเนี่ยก็เอ็นดู
เอามากอดเอามาอุ้มเอาไว้ในอ้อมอกเหมือนว่าเป็นลูกของตัวเอง
ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้น้องน้ำพึ่งเลยนะคะ
โดยเฉพาะช่วงที่น้องพึ่งอยู่ห่างแล้วก็มีคนมาอุ้มน้องน้ำพึ่งเนี่ย

หวงเหมือนแบบห่วงลูกตัวเองกลัวจะมีคนมาทำร้าย
ดูสิดูสิเออไม่ยอมให้ห่างเลย
คลอเคลียร์กันอยู่แบบนี้ไม่กอดธรรมดาเขามีกิจวัตรประจำวันด้วย แล้วดูกอดอย่างนั้นอะ
ก็คือว่าจะคอยหาเห็บหาหมัดหาแมลงต่างที่อยู่ตามเส้นขนไรของน้องน้ำพึ่งให้
วันนี้เจ้าน้ำพึ่งเนี่ยขนล่วงหมดแล้วครับ

ดูสิดูถอนกินถอนกิน

ไอ้เจ้าน้ำพึ่งก็บอกว่าไม่ต้องถอน
แมวมันมีวิธีดูแลตัวมันเองคือมันจะเลียขนมันเอง

ไอ้เจ้าตัวปังไม่สนใจถอนเอาถอนเอา

เออยังมีอยู่ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่

เป็นภาพความประทับใจที่ใครเห็นก็อดที่จะอมยิ้มไม่ได้
น่ารักไหมล่ะ น่ารักดีครับเพิ่งเคยเห็นแบบนี้เหมือนกัน

กับหมาเอ้ยไม่ใช่แมวกับลิง
ดิฉันว่าน้ำพึ่งรำคาญเอาจริง
ลิงที่วัดเป็นเรื่องของความน่ารักนี่แหละคือลิง
เนี่ยมันจะหวงแมวมาก ใครเข้าใกล้แมวไม่ได้เลย ใช่
แบบรักอย่างกับลูกเลย รักมากคือห่วงมากเหมือนดูแลเป็นแบบเป็นแม่ลูกกันเป็นแม่